ช่วงนี้หน้าฝนถูกไหม บางพื้นที่ฝนตกไม่ได้ว่าอะไรกัน ใช่ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่นะผมว่าแต่ละภูมิภาคของไทยกลางวันร้อน ไม่ตกเลยฝน โอ้โห มาก
ร้อนมากร้อนไม้ร้อนมอดร้อนไหม
เอาเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยหาวิธีแล้วกันมาคลายร้อนดับร้อนหน่อยดีกว่า
ถ้าฝนไม่ตกทำยังไงดีถึงจะคลายร้อนได้
เรามีวิธีมานำเสนอเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นติดตามกันเลย
ใน คุณชนะอยากเล่า
ปากสั่นหมดแล้ว โอ้โห ยังไงคะ คูลแพ็ค หรือว่าเจลรักษาความเย็น
เอาให้ถูกเจลนะ บางคนบอกว่าไปเจลที่มันนวดนวดนวดแขน
ไม่ได้ แสบนะ เออ ใช่ ไม่ได้ คนละเจล กัน มันมีแบบร้อนแบบเย็นด้วยอันนี้เป็นแบบเย็น
แต่นี่เป็นเจลเป็นแบบคูลแพ็คก็คือมาเป็นแบบว่าถุง
แบบนี้นะครับเอามาประคบตรงไหนบางคนบอกว่าโอ้วางไว้ทั่วหน้าทั่วตาทั่วตัว
ได้ไหม ผมว่าจุดที่ดีที่สุดตรงไหนรู้ไหม ข้อมือ คือ
เขาบอกว่าข้อมือเนี่ยช่วยลดอุณหภูมิในเลือดในร่างกายได้
มันคือจุดชีพจรเหรอคะ ดับร้อนได้ มันช่วยดับร้อนได้บางคนไม่เชื่อบางคนก็โอ้ต้องคอบ้างตรงหน้าบ้าง
ทำได้ไม่ว่ากันแต่ตรงข้อมือจะดีสุด แต่ต้องเอาไปแช่เย็นก่อนถูกไหม
ถูกต้องไม่ใช่ไป วางกลางแดดแล้วมันประคบ วายร้อน อ้าว อย่างที่สองคุณผู้ ชมครับก็คือเปิดเลย ค่ะ อันนั้นก็ร้อน ค่ะ ค่ะ
เปิดอะไรคะ เปิดต้นคอบางคนสาวๆผมยาว หรือว่าผู้ชายเองใส่สูทใส่อะไรทับๆไว้มันมันแบบว่าไม่ได้ระบายอากาศ อ๋อ เออจริง
มันร้อนมันจะยิ่งร้อนไปกันใหญ่ ใช่ไหมเปิดหน่อยแล้วก็เอาอะไรเย็นๆมาวางไว้ก็ได้ เข้าใจเข้าใจ
เออบางคนใช้ผ้าเย็น ก็ไม่ได้ว่าอะไรกันผมว่าบางทีมันสดชื่นดีนะ
ไว้อย่างนี้ตลอดเลยแล้วกัน ใช่แล้วครับ อีกหนึ่งวิธีนะบางคนไม่เชื่อมันจริงเหรอคุณชนะ
ดับร้อนได้ การกินของรสเผ็ด เดี๋ยวนะกินของรสเผ็ดมันจะเหงื่อแตกพลักๆเลยนะ

ทำไมอะ เอ้ามันเป็นการระบายความร้อน
ระบายอุณหภูมิออกจากร่างกายของเรา
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมร่างกายต้องขับเหงื่อออกมา

ทั้งร้อน ก็อย่าไปเผ็ดมากเอาแค่เผ็ดพอประมาณไม่ใช่ว่าโอ้โหงั้น
แม่ค้าจ๋าเอาส้มตำพริกสิบเม็ด
อันนี้ก็เกินไป เอาแต่พอดีเอาแต่พอดี ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยอย่างนั้น เอาแค่ให้เหงื่อออก อีกหนึ่งวิธีนะครับ
ผมว่าทำกันได้สบายยังไงรู้ไหมจะคลายร้อนก็คือ
ปิดสวิตช์อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้นะย้ำนะไอ้ที่ไม่ได้ใช้อย่างเช่น
เราเนี่ยมีคอมพิวเตอร์อยู่ที่บ้านคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแล้วมักจะเสียบปลั๊กเอาไว้ตลอดเวลา

ถอดออกเลยเพราะบางทีมันทำให้เกิดความร้อนสะสม
อย่างเช่นทีวีถ้าไม่ได้ใช้ไม่ได้เปิดคุณดึงปั๊กออกเลย
แล้วถ้าตู้เย็นมันยังไม่ ตู้เย็นไม่ได้ใช้ไม่ได้เปิด
ปั๊กออกเลย ไม่ได้เดี๋ยวของในตู้เย็นมันก็จะเสีย ไม่ได้
บางอย่างก็ต้องเสียบไว้บางอย่างไม่ได้ใช้ก็ถอดเถอะ
ช่วยให้ลดอุณหภูมิความร้อนในบ้านเลย
ทำแต่พอดีทำให้มันถูกต้อง
แล้วที่สำคัญมีวิธีคลายร้อนอีกเยอะในไทยรัฐออนไลน์

มาเล่าอ่าเยี่ยมยอดไปเลยทีเดียว